สุดนี่คุณมิคทองระยะก็เดินทางนะคะเข้าไปผ่อนผันการเกณฑ์ทหารค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะเดินทางที่จังหวัดสระบุรี
ไปพร้อมกับคุณแม่แล้วก็ผู้จัดการไปคอยให้กำลังใจด้วยค่ะ
ซึ่งน่ารักเลยนะคุณแม่ชรินทองระยะค่ะในวัยหกสิบเอ็ดปีค่ะ

โดยการผ่อนผันครั้งนี้หนุ่มมิกเขาให้เหตุผลแบบนี้ค่ะ
ว่ายังมีภารกิจเกี่ยวกับงานละครที่ยังถ่ายทำไม่เสร็จ
รวมถึงยังมีแพลนแล้วก็ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทอีกด้วยนะคะคุณ
แต่ว่าทั้งนี้ค่ะมีความตั้งใจว่าหลังจากที่ครบกำหนดผ่อนผัน
ก็จะขอสมัครเข้ารับใช้ชาติด้วยตัวเอง

ที่ผ่อนผันเพราะว่าเรายัง ติดภารกิจที่ต้องเรียนด้วยครับผม
แล้วก็ถ่ายละครด้วยครับตอนนี้ก็มีสองเรื่องด้วยกันนะครับที่ยัง

ก็ตั้งใจว่าถ้าผ่อนผัน ครบกำหนดแล้ว
ตั้งใจว่าจะสมัครนะครับ
หนุ่มเมย์ก็บอกตอนนี้เขามีละครด้วยกันถึงสองเรื่องนะคุณ

ที่สำคัญลั่นวาจาไปแล้วนะว่าถ้าผ่อนผันครบสี่ปีเนี่ย
ปีหน้าเดี๋ยวสมัครเลยค่ะคุณ
สี่ปีเนี่ยปีสุดท้ายแล้วนะในการผ่อนผัน
คือปีหน้าเนี่ยไม่มีสิทธิ์ผ่อนผันแล้วลุ้น
ใบแดงอย่างเดียว ปีหน้าต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะคะสำหรับมิกทองระยะ ถูกต้องค่ะ
จำคำ พูดกันเอาไว้ให้ดีๆนะจะ มีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า ค่ะ ค่ะ